สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชนบุรีค่ะจะพาไปดูตัวกินมดยักษ์
ตอนนี้มันให้กำเนิดลูกน้อยมาใหม่แล้ว
ตัวนี้ตัวกินมดเคยเห็นกันหรือไม่
นี่เหรอ เออ ไอ้ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวน้อยนี่ไงเออ ที่จมูกมันยาวๆอะ นี่คุณค่ะ
เบบีกอดคอแม่อยู่ ตัวเล็กจิ๋วนิดเดียวเองนะแม่
แม่มันเนี่ยเป็นตัวกินมดยักษ์แต่ลูกมันตอนนี้ยังเป็นมดจิ๋วอยู่นะคะ
เกาะแม่ไม่ห่างเลยค่ะคุณค่ะซึ่งไอ้ลูกมันตัวนี้ยังไม่ทราบเพศนะคะ
เพราะว่าบางทีสัตว์บางชนิดเนี่ยมันต้องรอโตก่อนเราถึงจะสังเกตได้เนี่ยนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่ามันยังเล็กอยู่แม่มันก็เลยห่วงมากไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้
นักข่าวเราก็ใช้วิธีการซูมซูมซูมเข้าไป

อ่าแล้วต้องบอกให้คุณผู้ชมทราบหน่อยว่าที่มันเพิ่งเกิดมาเนี่ย
เพิ่งเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมา รวมๆแล้วเนี่ยก็ประมาณเดือนกว่าๆได้นะคะ
ตัวแม่มันเนี่ยชื่อแม่คาเมล่าอายุเก้าปี

ส่วนพ่อก็ชื่อซานดีเอโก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

สำหรับตัวกินมดยักษ์เนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
ชนิดที่ไม่มีฟันมีสัม
ในการรับกลิ่นดีกว่ามนุษย์ถึงสี่สิบเท่า อุ้ยเขาก็จะได้กลิ่นคุณชนะจากตรงนี้เลยเหรอคะ โอ้โห ไม่ขนาดนั้นค่ะ คำถามคือกลิ่นตัวผมมัน
โชยไปไกลถึงนู่นเลยเหรอฮะ จมูกมันดีเออได้รับกลิ่นไวกว่ามนุษย์สี่สิบเท่านะคุณ โอ้ยเขาเขียว

กินตัวอ่อนของแมลงเป็นอาหาร

จมูกเออจมูกกับปากนั่นแหละ

ยาวนานประมาณสิบห้าชั่วโมงต่อวันด้วย

เราเริ่มอิจฉาแล้วเริ่ม
อยากอยากเกิดเป็นตัวกินมด อยากเป็นแมว
เป็นหมาเป็นควายเล่นน้ำเป็นตัวเงินตัวทองบ้าง เดี๋ยวนะวันละ

แต่บอกคุณผู้ชมก่อนว่ามันเป็นสัตว์ที่อยู่ในภาวะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์

เพราะฉะนั้นใครมีโอกาสไปดูหน่อยละกัน
ตอนนี้มันก็มาเดินเล่นอวดโฉมให้กับพ่อแม่พี่น้อง
เด็กได้ดูกันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ
ไปกันได้ทุกวันเลยค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดชนบุรี
โอ้ น่ารักมากเลยอะ